คุณผู้ชมค่ะต้องบอกว่าคนบันเทิงหลายต่อหลายคนเนี่ย
คบกันมาตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่ลามมาถึงรุ่นลูก
ก็สนิทกันเหมือนกันวันนี้ค่ะบันเทิงไทยรัฐเราได้รวบรวมความน่ารักของสองครอบครัวนะคะ
ทั้งรุ่นแม่รุ่นพ่อและรุ่นลูกนะมาให้ได้ดูกันด้วยค่ะ
เริ่มกันที่สองหนุ่มเลยละกันอดีตพิธีกรคู่หูวัยทีนค่ะ

แม้จะไม่ได้เป็นพิธีกรคู่กันแล้วนะแต่ว่าก็ยังไปมาหาสู่กันตลอดไง
จะกลายเป็นคุณพ่อแล้วด้วยนะคะแถมยังมีลูกชายไล่เลี่ยกันด้วยนะคะ
และความเป็นเพื่อนกันเนี่ยก็ยังได้ส่งต่อมาถึงรุ่นลูกด้วย
เพราะว่าทั้งคู่นะมักจะพาลูกชายน้องโพลูกพี่ชาคริส
แล้วก็น้องมิก้าค่ะลูกพี่เลเนี่ยมาเจอกันอยู่บ่อย เขาไล่กันหมดเลย
คุณผู้ชมเกิดพร้อมกันเลย โตเป็นเพื่อนกันได้เลยอะ
เขาน่ารักมากคู่นี้และล่าสุดค่ะทั้งคู่ก็เพิ่งพาลูกชายมาเจอกันอีกนะคะ
โดยสาวแอนภรรยาของพี่ชาคริสเนี่ยได้โพสต์ภาพของสองหนุ่ม
ให้แฟนคลับรุ่นพ่อได้เข้ามากดไลค์กันด้วย
พร้อมกับเขียนแคปชั่นว่าไม่เจอกันนานคิดถึงจังเลย
เด็กโตกันหมดแล้วนะคะคริสน้อยเรน้อยสี่ขัวแปดเดือนฝ่า
เรียกว่าออร่าความหล่อละมุนพุ่งมาเลยก็คือนะคะก๊อปปี้คุณ

พี่ชาคริสกับพี่เรย์ เหมือนแบบย่อส่วนลงมาไหมคุณผู้ชม
ดูดิเหมือนมาก ดูดิโอ้โหเป็นบัดดี้กันแบบนี้ตลอดไปนะคะ
เช่นเดียวกับคู่จิ้นในตำนานยุค เก้าสิบ ค่ะ พูดถึงชื่อเนี่ยอื้อหือ นี่เลย สวย
มอสปฏิพาแล้วก็พี่อ้อมพิยดาค่ะร่วมงานกันมาเยอะแยะมากมาย
กลายเป็นเพื่อนซีเพื่อนรักกันมานานนมค่ะ
ตั้งแต่สมัยเป็นนุ่มเป็นสาวเนี่ยละครละครมากมายค่ะ
แล้วก็ยังเป็นเพื่อนรักกันจนถึงปัจจุบันนะคะ
และแม้ตอนนี้ต่างคนต่างไปมีครอบครัวแล้วก็มีลูกกันแล้วค่ะ
แต่ก็ยังส่งต่อความรักความผูกพันนะคะมาสู่รุ่นลูกด้วยค่ะคุณผู้ชม
และหากมีเวลาว่างตรงกันเมื่อไหร่นะคะก็มักจะนัดเจอกันตลอดค่ะ
ที่สำคัญค่ะเขาก็เตงลูกไปเจอกันอย่างนี้เลยนะคะ
มีภาพน่ารักออกมาให้แฟนคลับได้กดไลค์กดแชร์กันบ่อยนะคะ
และเมื่อแฟนได้เห็นภาพของน้องนาวากับน้องสโหน่นะคะ
อยู่ด้วยกันเมื่อไหร่คุณผู้ชมทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยนะคะ
แล้วต้องบอกว่านับวันนะคะทั้งคู่ยิ่งโตเป็นสาวค่ะ

ดๆ ถูกต้องค่ะอีกหนึ่งแก๊งเพื่อนซีที่ไม่พูดถึงไม่ได้
ก็ต้องยกให้สองสาวแก๊งนางฟ้านานาไรบีน่าแล้วก็เจนนี่อลพัฒน์ณป้อมเพชรจ้า
ทั้งคู่เนี่ยเป็นเพื่อนซีกันมากลูกตอนนี้เป็นเพื่อนเล่นด้วยกันเหมือนกันนะจ๊ะ
ต่างวัยกันสักนิดนึงนะคะเพราะว่าน้องบีน่ากับบลุ๊กลินกับสาวน้อยโนล่า
คือเวลาที่สองแฝดมาเจอน้องสาวบอกเลยว่าเป็นพี่ที่ดีมาก
คอยเป็นพี่เลี้ยงน้องได้แบบว่าดีสุดน่ารักสุดตามใจน้อง
นี่ดูสิจูงน้องเดินด้วยพาน้องเล่นของเล่น
ดูไอฟงไอแพดกันสนุกสนานคุณผู้ชม
แบบนี้อนาคตพี่บลุ๊กเลนจะต้องเป็นพี่ชายที่ห่วงน้องสาว
แล้วก็พี่สาวแบบสุดแน่นอนจ้า

คือเพื่อนตอนเป็นเพื่อนทำงานด้วยกันก็คอยซัพพอร์ตกัน
น่ารักมากจริงนะคะก็เหลือแต่เราสามคนนี่แหละ

รีนฉันที่จะเอาลูกมาเล่นกับลูกพี่แจ๊คแล้วก็ลูก
มีลูกเหรอ มดลูกยังไม่มีเลยค่ะ